ตอนนี้พูดถึงการสู้ภัยโรคโควิด สิบ
ก็มีหน้ากากอนามัยตอนนี้แพงด้วยหายากด้วย
เจลล้างมือแอลกอฮอล์หาไม่ยากเท่าไหร่
แต่ราคามันแพงจังเลยขวดนิดอันเล็กนิดเดียวเนี่ยสี่สิบห้าสิบนะคะ
แล้วมีความต้องการเยอะเพราะว่าเราใช้ทุกวันแล้ววันละหลายรอบ
มีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นค่ะเป็นเหตุการณ์ขโมยเจลล้างมือ

มันมาถึงจุดที่คนขโมยเจลแอลกอฮอลกันแล้ว

ใช่ค่ะเพราะว่ามันมีความต้องการ
แล้วพอราคามันแพงรายได้คนมันน้อย
จะเอาเงินไหนไปซื้อพอไม่มีเงินซื้อทำยังไง

เนี่ยค่ะเนี่ยเมื่อสักครู่เดินวนก่อนนะ
กดใช้ก่อนและหลังจากนั้นวนมาอีกรอบกลับมาอีกรอบ
หยิบมือขวาหยิบใส่กระเป๋าเดินไปเลย
และช่วงที่ก่อเหตุคนมันไม่มีไง
ชาวเน็ตส่วนใหญ่เห็นคลิปนี้แล้ว

การที่ผู้ชายคนนี้เอาของที่เขาวางไว้ให้

และถือหยิบไปแบบนี้เอาไปใช้ส่วนตัว

แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งค่ะ

หรือว่าเขาเห็นว่ามันพร่องแล้ว
อาจจะเอากลับบ้านไปไปเติมเจลแอลกอฮอล
แล้วเอามากลับเอากลับมาวางไว้ที่เดิมก็เป็นได้

คุณเห็นแล้วอย่างไรก็ตามแสดงตัวหน่อยนะคะ
ว่าสรุปแล้วคุณเอาไปทำอะไรเนี่ยนะคะ
พอพูดถึงเรื่องเจลแอลกอฮอลล้างมือเมื่อวานนี้ค่ะ
ราชกิจจานุเบกษาประกาศให้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเป็นเครื่องสำอาง
ห้ามไม่ให้ผลิตนำเข้าและขายเจลล้างมือที่มีแอลกอฮอล์ต่ำกว่า
เนื่องจากเจลล้างมือที่มีแอลกอฮอล์ต่ำกว่านี้ต่ำกว่าเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่สามารถฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้

พอเห็นเรื่องนี้มองว่าเป็นโอกาส
ผลิตมาขายผลิตมาขายแต่สรุปมันไม่ได้คุณภาพ
ปริมาณแอลกอฮอลมันต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ล้างมือไปก็ไร้ประโยชน์
นี่ไงของดิฉันนี่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ฆ่าเชื้อได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์